ประชาชนจำนวนมากทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครในวันสุดท้าย
ของวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงคราน
โดยกรมการขนส่งทางบกและบขศ.
เตรียมความพร้อมในการรองรับประชาชนที่จะเดินทางที่มีจำนวนมากถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น คน
ติดตามบรรยากาศจากคุณชะดารัฐโภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
ที่เดินทางมาถึงสถานีขนส่งหมอชิดสองนะคะ
จุดนี้เป็นจุดที่มีผู้โดยสารหนาแน่นที่สุดค่ะ
เพราะเป็นจุดที่จะต้องไปต่อคิวเพื่อขึ้นรถแท็กซี่โดยสารกลับที่พักค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะจำนวนรถแท็กซี่ยังคงเพียงพอต่อการให้บริการค่ะ
บขศประสานไปยังสมาคมแท็กซี่และจอสร้อย
เพื่อขอนำรถแท็กซี่มาบริการในสถานีเพิ่มเติมค่ะ
เพื่อให้มีรถแท็กซี่เพียงพอต่อการบริการผู้โดยสาร
ที่ประเมินว่าจะเดินทางเข้ามามากที่สุดในวันนี้ค่ะ
โดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะรถโดยสารของบขศและรถร่วมบริการ
ทยอยนำผู้โดยสารจากหลายเส้นทางเข้ามาส่งที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหมอชิดสอง
โดยทางบขศคาดว่าวันนี้จะมีประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครมากที่สุด
ถึงประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนค่ะ
จึงได้เตรียมรถเสริมอีก หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยว รวมแล้วเป็น แปดพันห้าร้อย เที่ยวต่อวัน
เพื่อรองรับผู้โดยสารจำนวนมากที่จะมาในวันนี้ค่ะ
ก็เราภาพรวมในปีนี้เป็นการทยอย
เพราะว่าในวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดเป็นการที่เกณฑ์ทหารไปแล้วส่วนหนึ่ง
ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยทยอยออกไปช่วงแรกคือประมาณวันละแสน
แต่พอวันที่แปดถึงวันที่สิบสองเนี่ย
อีกประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เนี่ยไปอีกประมาณ เก้าแสน คน
ทำให้ผู้โดยสารออกจากกรุงเทพเนี่ยเฉลี่ยแล้วเหมือนล้านกว่าล้านกว่าคนใช่ไหม
ณกรมการขนส่งทางบกจตุจักรอีกหนึ่งแห่งค่ะ
เพื่อรับผู้โดยสารจากเส้นทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
วันละประมาณกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันค่ะ
และเป็นการลดปัญหาจราจรทั้งภายในสถานีทางเข้าออกหรือถนนด้านหน้าสถานีค่ะ
ในช่วงเย็นนะคะตั้งแต่สี่ห้าโมงเป็นต้นไปจนถึงช่วงค่ำ
เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งค่ะที่มีผู้โดยสารเข้ามามาก
ทางบขศจึงได้จัดรถสองแถวเพื่อรับส่งผู้โดยสาร
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองค่ะ